อาจจะไม่ได้ไปโรงเรียนแต่เชื่อว่าหลายคนพอนึกถึงวัยเรียนแล้ว
คืออีกหนึ่งสิ่งที่เราทำกันเป็นประจำนอกเหนือจากไปโรงเรียนเล่นกับเพื่อนก็คือลอกการบ้าน
คุณอย่าบอกว่าเราทำเป็นประจำคนอื่นก็อาจจะไม่ได้ทำ

แต่ ผมยอมรับว่าผมทำ
ใช่แล้วคือเอาจริงนะคุณชนะเนี่ยก็เคยทำลอกการบ้านเพื่อนเป็นประจำ
แล้วคุณเคยไหมลอกการบ้านเพื่อนอยู่ดีคุณครูเดินมาคุณครูจับได้ทำยังไงดี
เออเอาลอกลอกกันไปคุณครูกระแอมจนโอ้ยคอแห้งคอแหบหมดแล้ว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
เอาลอกกันไปเออน่ะครูจะอ้วกใส่
ไม่ได้ยินไม้เรียวในมือนี่สั่นแล้วนะไอจนโอ
โอ้โหไม่ไหวแล้วเนี่ยส่งซิกไปแล้วว่าครูเห็นนะอย่าลอกกัน
อย่าลอกกันสิครูจะทำยังไงก็แล้วแต่นักเรียนก็ไม่สนใจ
ก็ยังคงลอกการบ้านกันอยู่สุดท้ายครูเลยบอกว่าเออเออ
ลอกกันไปเลยเอาที่สบายใจอยากทำอะไรก็ทำมาขนาดนี้แล้ว
ขายเล่นกับนักเรียนซึ่งเนี่ยเห็น
ว่าในห้องเรียนเนี่ยไม่มีใครแล้วเพราะว่าเป็นเวลาหลังเลิกเรียนแล้วเขาก็คงจะหา
กิจกรรมอะไรทำสนุกสนานขำกันนะคะก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ย
ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกก็จะมีเรื่องราวแบบนี้ออกมาเยอะเหมือนกันนะ
เป็นความน่ารักของลูกศิษย์กับคุณครูที่แบบมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน
การละลายพฤติกรรมไง อย่าไปเรียกว่าลอกการบ้าน
มันเป็นการขอคำแนะนำที่ถูกต้อง ถูกเป๊ะเลย
ขอกันง่ายอย่างนี้เลย ไม่มีบิดพริ้วบางทีเขียนชื่อตามเพื่อนไปด้วยนะถ้าของตัวเองลืม เอาเป็น

ถ้าอยากจะขอคำแนะนำก็คุยกันดีแล้วกัน เนอะ ไปถามคุณครูก็ได้ อันนี้ดีกว่านะ
เป็นความน่ารักเป็นประสบการณ์หนึ่งในชีวิตนะของคนเป็นนักเรียนนะคะ